คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะฮะพี่ยุทธนะฮะของใครหลายคน

คือคุณสรยุทธ์เนี่ยก็อย่างที่ทราบนะครับได้รับการพักโทษ
ออกมาใช้ชีวิตนอกเรือนจำได้ ใช่

เมื่อวานนี้พี่ยุทธ์ก็ยังบอกอยู่ว่าอยากจะกลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิมนี่แหละ

ถูกต้องฮะ รอการกลับมาอ่านข่าวของพี่ยุทธนะคะ ซึ่งก็ต้องรอฟังว่าพี่ยุทธจะกลับมาทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าว
เป็นนักเล่าข่าวอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยเมื่อไหร่วันไหนที่จะเริ่มออนแอร์นะ
ใช่ แต่วันนี้ที่อาคารมาลีนนท์ครับทุกผู้ชมครับ คุณสรยุทธ์นะครับ
กลับมาที่นี่อีกครั้งนะฮะที่สตูดิโอเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ
ไปดูนะฮะช่วงนี้ทีมงานเขาไปรอหน้าลิฟต์นะอยู่ที่ชั้นเก้าของอาคารนะฮะ
ใหญ่ คงบอกว่าใจฉันยังคงมั่นวันนี้มึง
กุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่ง
ใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น พันปีหมื่นพันไม่เคยนาน
ฟ้าดินสลายหัวใจมันลา ถูกแล้ว
นี่ฮะค่ะเขารอตั้งแต่แบบเห็นลิฟต์ขึ้นมาใช่ไหม
ก็เนี่ยค่อยขึ้นมา ชั้นหก ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะถึงชั้นเก้าโอ้โหต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะคะ
มารอกันฮะก็กี่ปีแล้วล่ะใช่ไหม
ถ้านับช่วงเวลาที่เข้าไปรับโทษตามที่มีคำพิพากษา
นี่ก็ปีกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าช่วงที่คุณสรยุทธ์ได้ยุติบท
บาทหน้าที่ในการเล่าข่าวอ่านข่าวที่เรื่องเล่าเช้านี้ไปเนี่ยโอ้ถ้านับไปย้อนไปตอนนู้น
ห้าปี นะแต่ว่าพี่ยุทธก็ยังมาทุกวันนั่นแหละนะครับยังมาที่ที่ช่องสาม ห้าปีค่ะ
ทุกวันนี่มีน้องไบร์ทด้วยนะครับคุณหมวยด้วยนะฮะ ครับแล้วก็ทีมงาน คุณไก่พาสิทธิ์นะคะ
นะครับ นำดอกกุหลาบมารอต้อนรับกันนะครับท่านผู้ชมครับด้วยความตื่นเต้นดีใจนะฮะ
นี่นะฮะ หลายคนก็สังเกตเห็น บอกโอ้โหคุณสรยุทธ์
วันนี้ดูหนุ่มขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเลย ไปย้อมผมมาเรียบร้อยนะฮะ
พี่ยุทธ์ก็ยังดูหล่อเหลาเหมือนเดิมนะฮะใช่ค่ะนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะหลังจากที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ
ทั้งคุณไก่พาศิษย์นะครับหรือว่าน้องไบร์ทนะครับ
ได้โพสต์ภาพของคุณสรยุทธ์
ที่ไปอยู่ในห้องส่งด้วย นะฮะห้องส่งของรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ค่ะ
คุณไก่พาศิษย์บอกพี่ยุทธมาแล้วครับ โอ้โหนึกภาพการอ่านข่าวของพี่ยุทธนะ
พอพี่ยุทธ์ไปนั่งอยู่ในฉากข่าวแบบเนี้ยใช่ฮะ
โต๊ะอ่านข่าวฉากข่าวคิดถึงคิดถึงลีลาและน้ำเสียงของพี่ยุทธ์
บอกกับพี่หนุ่มกัญชัยแล้วก็คุณเช้าบอก
เรื่องเล่าเช้านี้เปรียบเสมือนนาฬิกาปลุกของคนไทยทั้งประเทศเหมือนกันนะ
โอ้โหกี่ปีอะไรกันเนี่ย ใช่ไหม
แล้วพี่ยุทธ์คือตำนานของการเล่าข่าวจริงนะคือที่สุดอะ
โมงเช้าเนี่ยปึ้งต้องใช่ไหมฮะมารอฟังคุณสรยุทธ์เล่าข่าวนะครับ
แต่ว่าพี่ยุทธ์จะกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่อย่างเป็นทางการเนี่ย

ไบร์ทก็โพสต์นะครับบอกเมื่อเช้ามีคนมาให้กำลังใจพวกเราถึงห้องส่งเลยค่ะนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ทีมงานหรือว่าพิธีกรของเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ
ที่โพสต์ภาพความประทับใจกันแบบรัวนะฮะ
พี่หนุ่มกัญชัย พี่หนุ่มกัญชัยนี่ก็มีรายการอยู่ที่ช่อง

ข่าวเที่ยงด้วยแล้วก็โหนกระแสด้วยวันนี้ก็ไปสวัสดีพี่ยุทธ์นะครับ
แล้วก็โพสต์ภาพกับข้อความเอาไว้บอกว่าได้เจอพี่แล้วดีใจมากครับ
แต่ถ้าฟังจากเมื่อวานนี้ที่มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
ตอบมากมายหลากหลายคำถามนะฮะคำถามหนึ่งก็คือน้องนักข่าวก็ถามพี่ยุทธแหละ
ถามว่าพี่ยุทธ์จะกลับมาทำหน้าที่พิธีกรรายการข่าวอีกไหม
ยุทธ์บอกว่าในชีวิตนี้นะ ผมทำอย่างอื่นไม่เป็น

เพราะฉะนั้นก็ดีใจที่ได้มีวันนี้
ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง

แต่ว่าก็ยังยังขอคิดดูนิดนึงว่าเมื่อไหร่อย่างไร
ซุ่มเสียงแบบนี้ จริงแค่ฟังเสียงก็คิดถึงค่ะ
ลีลาแบบนี้ใช่ไหม โอ้โหที่สุดแล้วจริง
รอยยิ้มแบบนี้แววตาแบบนี้

คือถ้าไม่นับช่วงเวลาที่พี่ยุทธ์เข้าไปรับโทษอยู่ในเรือนจำนะ
เอาแบบตอนยุติบทบาททางหน้าจอเลยนะ
ตอนที่มีกรณีปัญหาเรื่องคดีคงคดีความแล้วก็มี เสียงเรียกร้องอะไรต่างเกิดขึ้นเนี่ย
มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะ นี่นะคะตามที่พี่ยุทธโพสต์เอาไว้นะคะ เนี่ย
บอกว่าขอยุติการทำหน้าที่พิธีกรเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับทางช่อง

แต่หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีคำพิพากษาเป็นถึงที่สุดเนี่ย

มาที่รายการทุกวันนะครับที่ช่องสามทุกวัน
แต่นี่คือเทปสุดท้ายนะครับ จนถึงณขณะนี้เนี่ยทุกคนก็ยังรอวันที่เนี่ยฮะ
คุณสรยุทธ์ กับน้องไบร์ท ใช่ไหมฮะ ภาพบรรยากาศเดิมๆนะคะ
มานั่งแบบนี้นะครับสามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยนี่นี่เดือนมีนาคม
นับนิ้วเอาเลยเนี่ยห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ห้าปี
ถ้าไม่นับรายการในเรือนจำนะที่คุณสรยุทธ์ได้ไปทำนะฮะ
ปีนะฮะ ทุกคนต่างต่างรอเออจะจะได้ฟังเสียงแบบนี้ ลีลาแบบนี้ในการเล่าข่าวให้ฟัง
จะเป็นช่วงเวลาไหนไม่รู้นะฮะก็ต้องรอฟังคุณสรยุทธ์
ว่าทางช่องสามกันต่อไปนะครับ ทีนี้ไปดู ภาพนะฮะ เมื่อวานนี้
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจต่างในการติดกำไรอีเอ็มแล้ว
นี่คือภาพ ที่คุณสรยุทธ์นะครับได้โพสต์เป็นภาพแรกนะฮะ
ก็คือการไปไหว้รูปของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่บ้าน
หลังจากกลับถึงบ้านแล้วก็โพสต์เอาไว้ในไอจีส่วนตัวนะครับ
คือคุณแม่ของคุณสรยุทธ์เนี่ยท่านเสียชีวิตขณะที่คุณสรยุทธ์
ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะฮะนี่ก็ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ไอจีของคุณสรยุทธ์นะครับ เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
ก็มีการโพสต์ข้อความแรกไว้ด้วยนะครับบอกว่าวันนี้ผมได้รับอิสรภาพ
ออกจากเรือนจำ ได้รับรู้ว่ายังมีคนรอคอยการกลับมา
กลับมานับหนึ่งใหม่กลับมาทำงานที่ผมรักอีกครั้ง
กลับมาหลังต้องห่างหายไปห้าปีกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ
ดีใจที่ไม่ลืมกันครับ อ่าแล้วก็มีคลิป
ประมวลภาพที่ทำหน้าที่พิธีกร ในช่วงเวลาโอ้โหถ้าย้อนไปจริงๆเนี่ย
สิบกว่าปีอะ อืมสำหรับรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอีกอะการทำงานของพี่ยุทธยาวนานค่ะ เป็นตำนานของวงการข่าวจริงๆนะคะ โอ้โห ครับ
ทุกคนก็รอคอยแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอด
อันนี้ในแง่การทำงานของคุณสรยุทธ์นะฮะ ซึ่งต้องรอดู ใช่ค่ะ
แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยในแง่ของความคึกคัก ของวงการข่าวในบ้านเราเนี่ย
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ นะว่ามันก็มีการจับตากันขึ้นมาทันที
ในแง่ของความคึกคักของหน้าจอหรือว่า ธุรกิจของวงการทีวีดิจิทัลใช่ไหมฮะ
ค่ะ น่าจะสนุกขึ้นค่ะสำหรับวงการข่าวนะคะวงการโทรทัศน์นะคะ
และอาจจะเป็นไปได้ที่คุณสรยุทธ์จะเข้าสู่วงการออนไลน์ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นคำให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารของช่องสามนะ
ก็เมื่อวานพี่ยุทธ์ยังบอกว่าเดี๋ยวต้องขอตั้งหลักนิดนึงเพราะว่า
เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนในช่วงเวลาห้าปี
ผู้บริโภคหรือว่าคนเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ก็ต้องอาจจะมีในเรื่องของออนไลน์เพิ่มเติมเนี่ย
ก็สำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยแต่ทีนี้ สิ่งที่เปลี่ยนแน่หุ้นค่ะ
เช้านี้เปิดตลาดราคาบวกเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
หรือประมาณสี่สิบสตางค์นะคะ
ขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ
ช่วงเปิดตลาดเนี่ยดีดขึ้นมาในเวลาสั้นนะคะ
ส่งผลทำให้มูลค่าการซื้อขายในช่วงครึ่งวันเช้าอยู่ที่ หกสิบหก ล้านกว่าบาทนะคะ
เป็นมูลค่าสูงสุดในรอบปีเลยค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ปรับขึ้นมาเรื่อยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อย
จากกระแสข่าวของคุณสรยุทธ์นี่แหละค่ะที่จะถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำนะคะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวเกี่ยวกับวัคซีน
ต้านโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยคือทั้งหมดทั้งมวล
มันก็จะส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของระบบธุรกิจ
เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องหุ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้

ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าการปรับขึ้นนี้นะคะ
จะเป็นการปรับขึ้นช่วงเวลาสั้นคาดว่าน่าจะประมาณสองสัปดาห์
แล้วก็มองว่าถ้าคุณสรยุทธ์กลับมาอ่านข่าวจริง
เพราะปัจจุบันปัจจัยธุรกิจสื่อทีวีเปลี่ยนไปเยอะ
ทั้งจำนวนช่องเพิ่มขึ้น
พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไป
เม็ดเงินโฆษณาไหลไปสู่สื่อทีวีค่อนข้างน้อย
คุณชัยพรบอกว่าสื่อทีวีคืออุตสาหกรรมพระอาทิตย์ตกดิน
ไม่น่าจะกลับมารุ่งเรืองได้อีกเว้นแต่ว่าคุณสรยุทธ์
จะกลับมาอ่านข่าวในรูปแบบใหม่
ที่ทำให้คนส่วนใหญ่กลับมาหยิบรีโมท
เปิดทีวีรอได้อีกครั้งเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคนี้คือยุคออนไลน์ ยุคออนไลน์
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของทีวีกับออนไลน์เราก็ทำควบคู่กันไป
แต่การที่ทีวีจะบูมมากเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ขนาดนั้นแหละ

ก็ให้สัมภาษณ์คล้ายคล้ายกันคุณผู้ชมก็คือหนึ่งเลยแน่นอน
ช่องสามรอคอยการตัดสินใจของคุณสรยุทธ์ว่าจะพร้อมกลับมาทำงานเมื่อไหร่
ทางช่องสนับสนุนการทำงานทุกรูปแบบ
เพราะคุณสรยุทธ์คือบุคลากรสำคัญของช่องสาม
พร้อมขยายเวลาให้เพิ่มขึ้นนะคะ
รองรับการกลับมาของคุณสรยุทธ์ในการทำหน้าที่เล่าข่าว
อย่างรายการเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยการออกอากาศก็คือหกโมงเช้า
ถึงประมาณเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีคือก่อนเคารพทงชาติ
จันทร์ถึงศุกร์วันละประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาที
ถามว่าถ้าคุณสรยุทธ์กลับมาอ่านข่าว

ผู้บริหารอย่างคุณสุรินบอกว่าโอ้โหขยายได้แน่
ขยายได้อีกมีโอกาสจะขยายเวลาเพิ่มด้วย
ในอดีตนะคะช่วงที่คุณสรยุทธ์เคยทำรายการ
รายการเนี่ยออกอากาศยาวที่สุดก็คือสามชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเลยนะ หกโมงเช้าถึงเก้าโมงครึ่ง
แล้วก็หนึ่งในกลยุทธ์หลักของช่องสามปีนี้ก็คือ
นำเสนอรายการข่าวทั้งหน้าจอทีวีและออนไลน์นี่ไงค่ะ
ผู้บริหารบอกแบบนี้ว่าออนไลน์ก็อาจจะต้องควบคู่กันไป
จะได้เข้าถึงฐานผู้ชมกลุ่มใหม่เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยค่ะ
ช่องทางไหนรูปแบบแบบไหนผมเชื่อว่าแฟนรอคุณสรยุทธ์อยู่เยอะแล้ว
ใช่ค่ะทุกคนส่งกำลังใจไปเยอะมากเลยนะคะ

ใช่ทุกคนคืออย่างพี่ยุทธ์บอกว่าอยากจะให้ทุกคนคือให้โอกาส
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสที่พี่ยุทธ์ออกมาจากเรือนจำ
แล้วก็ได้มาทำหน้าที่ทำงานที่ที่รักจริงนะคะ